คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยมาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ

ผู้หญิงคนนี้โดนไปทั้งหมดสามร้อยหกสิบหกใบ

ตั้งแต่สิบห้าตุลาหกหนึ่งจนถึงสี่มกราหกสี่
สุดท้ายตำรวจต้องเอาไปขอหมายสารนะคะ

ไปจับกลุ่มเธอถึงที่บ้านพักตรงนี้

เป็นภาพตำรวจจากกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจทางหลวงห้านะคะ
ถือไม้จับของสารแขวงจังหวัดเชียงราย
เข้าจับกลุ่มผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวนิชาพัฒน์ทิติพงศ์ปรีดา
ไปจับกลุ่มที่หมู่บ้านฟ้าไทยตำบลท่าสุดอำเภอบ้านดู่จังหวัดเชียงรายนะคะ
คุณนิชาพัฒน์เนี่ยเธอเป็นผู้ครอบครองรถเก่งนิสสัน
อามิร่าสีแดงทะเบียนกไก่ลลิง

ความผิดตามพรบทางหลวง
ความผิดตามพรบจราจรทางบก
ฝ่าฝืนเครื่องหมายบนพื้นทาง
เอาง่ายน่าจะเป็นขับทับเส้นทึบบ้าง

อันนี้ฝ่าฝืนเครื่องหมายบนเส้นทางใช่ไหม อ่า
ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร
สี แดง ไม่หยุด ไฟแดง อ่า

ขับรถเร็วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด
ฝ่าฝืนป้ายหรือเครื่องหมายจราจรหรือเครื่องหมายอื่นใดพอไหมพี่เบิร์ต

และสุดท้ายเนี่ยเธอไม่รู้หรือเปล่าว่าเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเป็นติดทุกจุด

กล้องเนี่ยสามารถตรวจจับการกระทำความผิดของเธอได้
พื้นที่จังหวัดเชียงรายตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคม หกหนึ่ง จนถึง สี่ มกราคม หกสี่
รวมทั้งสิ้นเนี่ยสามร้อยสามสิบหกครั้ง
ใบสั่งตกลงสามหกหกหรือสามสามหกเนี่ย

บางวันกระทำผิดกฎจราจรมากถึงแปดครั้งนะต่อวัน
แต่เธอไม่เคยชำระค่าปรับแม้แต่ครั้งเดียว
แล้วไม่ชำระไม่ว่าทำผิดซ้ำซากอีก
ตำรวจทางหลวงก็เลยควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพบ้านดู่จังหวัดเชียงราย
ดำเนินการส่งฟ้องสารแขวงจังหวัดเชียงรายต่อไปนะคะ
ตำรวจทางหลวงระบุบอกว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ย
เป็นการทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
อยากให้ทุกคนเคารพกฎจราจร
เพื่อลดอุบัติเหตุตามท้องถนนแล้วก็ คือ ก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเรื่องของความปลอดภัยด้วย
แล้วลองคิดเล่นนะคะ สามร้อยเอากลม

สิบห้าเท่าไหร่ เออ ไม่แต่ว่าเคยเจอไหมข่าวแบบนี้

ถ้าอย่างนั้นมีใบสั่งรีบไปจ่ายซะนะครับ